มาดูเรื่องของการจ่ายเงินของผู้บริโภคอย่างเรากันบ้างค่ะ
ปัจจุบันเราอาจจะจ่ายเงินแบบใช้เงินสดหรือว่าบัตรเครดิตนะคะ
แต่ว่าในต่างประเทศเขาเริ่มนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการชำระเงินแล้วนะคะ
นั่นก็คือเพียงแค่พกสมาร์ทโฟนนี้นะคะ
หรือว่าโทรศัพท์เข้าไปในห้างสรรพสินค้าเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต
ก็ใช้จ่ายแทนเงินได้แล้วค่ะ
สแกนบาร์โค้ดเดินเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะคะ
ทันทีที่เราหยิบสินค้าขึ้นจากเชลฟ
ระบบในแอปพลิเคชันจะตรวจจับและบันทึกรายการสินค้าที่เราต้องการซื้อ
หลังจากเลือกซื้อสินค้าเสร็จแล้วนะคะ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปต่อแถวยาวเพื่อรอชำระเงินอีกต่อไปค่ะ
พลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ
โดยอัตโนมัติทันทีที่เราก้าวออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งคือห้างสรรพสินค้าลอสันที่ประเทศญี่ปุ่น
นำตระก้าใส่สินค้าอัจฉริยะมาใช้งาน
ที่ตัวตะกร้านั้นจะมีเทคโนโลยีที่สามารถอ่านบาร์โค้ดของสินค้า
เมื่อเลือกสินค้าใส่ตระก้าครบถ้วนแล้ว
นำไปวางที่แท่นชำระเงินก็จะคิดเงินให้อัตโนมัติ
จากนั้นเราก็นำบัตรเครดิตไปรูดเพื่อชำระเงินได้เอง
สินค้าในตะกร้าใส่ถุงให้อัตโนมัติอีกด้วยนะคะ
เทคโนโลยีนี้ก็ช่วยให้ไม่จำเป็นจะต้องใช้พนักงานจำนวนมากที่เคาน์เตอร์ชำระเงินค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่า
เที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง รวมทั้งชมรายการดีๆ อีกหลายรายการจากทางไทยรัฐที